สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษราตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงช่วงสิ้นเดือนทั่วทุกภาคฝนเพิ่มขึ้น
พื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนเตรียมรับฝนได้เลยค่ะแต่ย้ำก่อนนะคะว่าวันนี้ฝนลดน้อยลง
แต่วันพรุ่งนี้เมฆฝนเริ่มเข้ามาแทนที่แดดค่ะเพราะว่าลมมรสุมประจำฤดูกลับมามีกำลังแรงอีกครั้ง
ทำให้ทั่วทุกภาคฝนเพิ่มขึ้นพื้นที่รุ่มต่ำน้ำท่วมซ้ำซากยกของขึ้นสู่ที่สูงไว้ได้เลยนะคะ
เพราะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ทะเลอันดามันค่อนข้างสูงอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อน อุณหภูมิวันนี้ก่อนที่ฝนจะตกค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะค่าเฉลี่ยวัดได้ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซล
กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนในช่วงเย็นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนกรุงเผื่อเวลาในการเดินทางหลังเลิกงานด้วยนะคะ
ย้ำว่าพรุ่งนี้ฝนเพิ่มมากขึ้น
อย่าลืมเตรียมพกร่มและอุปกรณ์กันฝนอื่นก่อนที่จะออกนอกบ้านด้วยนะคะ